มาดูเรื่องของเหตุฆ่ากันตายบ้างก็เป็นเพื่อนบ้านกันแหละนะครับ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุคงจะรำคาญเพื่อนบ้านรายนี้
ที่ทั้งขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เบิ้ลท่อเสียงดัง
รวมถึงเปิดเพลงเสียงดังเก็บกฎไว้นาน
จนกระทั่งก่อเหตุแทงเพื่อนบ้านถึงสิบหกแผลจนเสียชีวิต
ส่วนตัวเองหลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ในที่เกิดเหตุนะครับตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบ
พบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคือนายอิดริสหม่อมดาอายุยี่สิบสี่ปี
แล้วก็ยังพบผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวพิชยานิน
เจตนาอายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นแฟนของผู้เสียชีวิต
ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อก็คือนายโชลธีคุณวุฒิอายุ สี่สิบ ปี
หลังก่อเหตุได้ขับรถเก๋งหลบหนีไปทางถนนกาญจนาพิเศษนะครับ
เรื่องต้นตำรวจสอบปากคำผู้บาดเจ็บคือนางสาวพิชญานิน

เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายหรือว่าแฟนของเธอ
ขี่รถจักรยานยนต์โดยที่เธอนั่งซ้อนท้ายกันมา
กำลังกลับเข้าบ้านในหมู่บ้านแห่งเดียวกันกับผู้ก่อเหตุ
เมื่อมาถึงบริเวณป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
ก็เห็นนายชนละทีผู้ก่อเหตุกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่รอปภอยู่
จากนั้นนะครับนายโชลธีก็ขับรถเก๋งตามรถจักรยานยนต์ของพวกเธอมา
แล้วก็เรียกให้จอดอันนี้อยู่ภายในหมู่บ้านแล้วนะ
พร้อมกับตะโกนถามพวกเธอว่ามองหน้าทำไม
ทำให้แฟนของเธอก็ไม่พอใจเหมือนกัน
มีปากเสียงกับนายชนละที
มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงครับ
สุดท้ายนะครับนายชนละทีเดินลงจากรถเก๋งของเขา
ใช้อาวุธมีดที่เตรียมมาแทงนายอีดริส
เข้าที่บริเวณลำคอและลำตัวคุณ
แผล จนนายอิริสล้มลงกองกับพื้น
ส่วนแฟนนะฮะก็คือนางสาวพิชยานิน
ก็พยายามเข้าไปห้ามปรามถูกมีดแทงเข้าที่มือขวา

นายชนละทีผู้ก่อเหตุก็ขับรถของเขาหลบหนีไปนะครับ
ด้านของนางสาวสุนิสามีศรีผ่องอายุ สี่สิบห้า ปี
แม่ของผู้ตายบอกว่าผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ย
จริงอาศัยอยู่บ้านใกล้กันก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านกันแหละครับ
แต่ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน
ก่อนหน้านี้เคยมีปากเสียงกันหลายครั้ง
เรื่องท่อรถจักรยานยนต์ของลูกชายที่อาจจะส่งเสียงดัง
รวมถึงเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดัง

ไม่พอใจถึงลงมือก่อเหตุครั้งนี้นะครับ

นี่แหละครับตำรวจภูทรบางบัวทองก็บอกว่า
ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุคือนายชนละที
แล้วก็มาทราบนะครับว่านายชนละทีป่วยเป็นโรคไบโพล่าด้วย
บางครั้งก็จะควบคุมตัวเองไม่ได้
หลังจากนี้นะครับจะมีการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องอีกครั้ง
แล้วก็เร่งติดตามตัวคนร้ายต่อไปนะครับ